กรณีคดีใหญ่เจ้าหน้าที่อบตบึงชำอ้อถูกยิงเสียชีวิตภายในรถ
ล่าสุดค่ะตำรวจกองปราบรามส่วนที่กำลังร่วมชุดสืบสวน
ตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานีบุกจับตัวคนก่อเหตุได้แล้ว
ซึ่งก็คืออดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบล พานทองนั่นเองค่ะ
ความคืบหน้าคดีคนร้ายยิงนางสาววีรยาภางามวิไลอายุ สามสิบหก ปี
เจ้าหน้าที่ฝ่ายนโยบายและแผนของอบตบึงชำอ้อจังหวัดปทุมธานีเสียชีวิตในรถยนต์
ริมถนนคลองเจ็ดวังน้อยธัญบุรีเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมานะคะ
กลางดึกที่ผ่านมานี้เองตำรวจกองปราบรามพร้อมตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี
เป็นอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพานทอง แล้วก็เป็นอดีตสามีของนางสาววีรยาภา
ด้วยไปจับได้ในไร่แห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
เป็นการบุกจับตามหมายจับสารจังหวัดธัญบุรี
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ทะเบียนขอไข่กไก่สี่แปดหกห้าชลบุรีได้ตามภาพวงจรปิด
รถคันนี้ถูกจอดทิ้งไว้ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
มีนายทวีวงเป็นผู้ครอบครองรถ
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่านายทวีวงคนนี้ก็เป็นอดีตสามีของผู้ตายด้วย
ตำรวจก็เลยไปเค้นสอบปากคำคนใกล้ชิดที่เชื่อว่าน่าจะรู้ความเคลื่อนไหว
รู้ว่านายทวีวงคนนี้เนี่ยหลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ในไร่
เบื้องต้นนายทวีวงรับสารภาพแล้วนะคะ
บอกว่าตัวเองเป็นคนว่าจ้างคนมายิงภรรยาเก่าเอง
เพราะว่าแค้นค่ะส่งเสียกันมาตลอดถึงแม้จะหย่ากันไปแล้วในปี ห้าเจ็ด
ก็ยังคงส่งเสียยังคงไปมาหาสู่กันตลอด
แต่อยู่ฝ่ายหญิงก็กลับไปแต่งงานกับคนอื่นซะอย่างนั้น
ตัวเองเลยตัดสินใจขับรถกระบะพร้อมกับลูกน้องคนสนิทไปที่จังหวัดปฐุมธานี
โทรศัพท์เรียกผู้ตายมาเคลียร์ปัญหาแต่ว่าตกลงกันไม่ได้ก็เลยก่อเหตุขึ้นมาค่ะ
นี่ก็เป็นคลิปภาพตอนที่เกิดเหตุการณ์
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานีได้ควบคุมตัวไปสอบปากคำ
และขยายผลหาผู้ร่วมขบวนการทันทีรวมถึงจะแถลงข่าวในช่วงเวลาต่อไปด้วยนะคะ